ไปติดตามความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีที่เพจดังนะครับ
เปิดโปรงการซื้อยารักษาโควิดสิบเก้านะฮะ
แจกประชาชนนะครับของอบตชื่ออบตนะ
อบตสะแก้วแต่อยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เขาบอกทำไมราคามันสูงจังมันสูงกว่าเขาขายกันตามท้องตลาด
ตั้งกรรมการสอบแล้วนะครับ เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยเพจปฏิบัติการ
หมาเฝ้าบ้านนะครับที่โพสต์ข้อความระบุว่าอบตสะแก้วอำเภอบึงสามพัน
จังหวัดเพชรบูรณ์ จัดซื้อถุงห่วงใยสองร้อยชุด
ใช้งบประมาณ เจ็ดหมื่น บาทตกชุดละสามร้อยห้าสิบนะครับ
แต่เมื่อเอาไปเปรียบเทียบราคาในท้องตลาดพบว่ามีราคาไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ต่อชุดเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับซึ่งมันมีส่วนต่างถึงสี่หมื่นบาทน่ะ
นอกจากนี้เพจดังกล่าวนะครับยังโพสต์คลิปเสียงการสนทนาที่อ้างว่า
ไปตั้งถุงละสองร้อยห้าสิบอะชุดละสองไปสามร้อยห้าสิบอะค่ะ
มันใครดูเขาก็ว่ามันมันอันนี้เกินไปแล้วฟ้า
โจรฟ้าทลายโจรแบบซองอะค่ะแล้วก็ยาอมมะแว้ง
แวตค่าภาษีอะไรเขาบ้างเพราะว่าเราเราไม่ได้ไปซื้อลักษณะเงินสดเนี่ยคือสั่งร้านเขาทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีเขาก็จะคิดค่าบวกแวตหรือว่าค่าค่าดำเนินการอย่างเช่น เบิกจ่ายมันต้องเบิกจ่ายที่หลังอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปซื้อเงินสดก็อาจจะประหยัดตรงนั้นแหละแล้วก็
คนทำหน้าที่พัสดุต้องทำแบบเมื่อกี้ฮะ

ไม่งั้นวันหนึ่งคุณอาจจะติดร่างแหไปด้วย
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามยังนายชำนาญทองแดง
ขออภัยฮะชำชาญทองแดงนะฮะ
เป็นนายกอบตสะแก้วชี้แจงบอกว่า
การจัดซื้อนะเป็นการจ้างเหมา
ทำให้อบตไม่อาจตีมูลค่าได้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม
อีกทั้งเจ้าหน้าที่บอกว่า โอ้ยฟ้าทลายโจรตอนนี้มันดังอะ ไม่รู้นะผม
มันแพงถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวซื้อไม่ได้นะ
เดี๋ยวหาซื้อไม่ได้นะเขาบอกแบบนั้นคุณพระราพร
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อที่จริงอีกครั้งหนึ่ง
นายสมพงศ์ทองหนูนุ้ยท่านเป็นนายอำเภอบึงสามพันนะครับ
บอกว่าจริงล่ะที่อำเภอมีนโยบายให้อบต.
จัดชุดห่วงใยให้ประชาชนแต่กำชับไปแล้วนะ
บอกจะทำอะไรทำให้โปร่งใสนะ ในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ทางอำเภอเองได้ดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับเรื่องนี้นะครับถ้าสมมุติว่ามีการดำเนินการที่ไม่สอดคล้องกับ
ระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆเนี่ยหรือเกิดปรากฏการณ์เรื่องของการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะดำเนินการในเรื่องของกฎหมายนะครับในเรื่องของการดำเนินการลงโทษทางวินัยนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ ปปช.จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ทันทีนะครับ
ลงพื้นที่ไปสุ่มตรวจตามอบตต่างในพื้นที่อำเภอบึงสามพันนะครับ
แต่ขณะนี้ยังไม่พบความผิดปกติเพิ่มเติมแต่อย่างใด
ส่วนกรณีของอบตสะแก้วนั้นเนี่ยปปชรวบรวมหลักฐาน
ส่งให้ฝ่ายปราบปรามการทุจริตตรวจสอบต่อไปแล้ว
ผมถือโอกาสนี้เลยละกันไม่ได้ไม่ได้ว่าอบตนี้ไม่ดีนะ
คุณผู้ชมก็จำพฤติกรรมของอบตท่านไว้เดี๋ยวจะเลือกตั้งแล้วใช่ไหม
เลือกตั้งท้องถิ่นจะเลือกแล้วนี่นะฮะจำไว้แล้วก็ไปเลือกให้ดีก็แล้วกัน